ไรก็ต้องรอฟังนะครับในการประชุมของคณะกรรมาธิการนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปสั่งการอะไรเพิ่มเติมก็ฟังคำชี้แจงของกองทัพเรือก็มีเหตุผลและความจำเป็น นี่ขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการนะครับก็ฝากกราบเรียนว่า
ส่วนกรรมาธิการนั้นก็ขอให้ความเป็นธรรมด้วยในส่วนของหลายๆอย่าง หลายกระทรวงนั้นก็ถูก ตัดงบประมาณไปหลายหลายกิจกรรมด้วยกัน ทั้งในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องต่างๆหลายกระทรวงถูกตัดงบประมาณไปส่วนใหญ่ที่เป็นงบประมาณของประชาชน อันนี้เป็นงบประมาณของฝ่ายมั่นคงก็อีกส่วนที่ถูกตัดออกไปอีกนะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าเราจะเดินหน้ากันไปได้อย่างไรนะครับ

จะไม่เอาเรือดำน้ำนะคะทีนี้ตลอดทั้งวันตั้งแต่ตอนเช้าก็หากันให้ควักเลยค่ะตกลงวาระจะเข้าเมื่อไหร่จะคุยเรื่องเรือดำน้ำกันกี่โมงแน่นะคะก็มีข่าวออกมานะคะในช่วงเช้าก็คือว่าเลื่อนจากตอนแรกคิดว่าจะประมาณเก้าโมง เก้าโมงครึ่งนะคะก็เลื่อนไปเป็นตอนบ่ายจนสุดท้ายตอนบ่ายก็มีข่าวออกมาอีกบอกว่าเลื่อนไปก่อนจนกระทั่งค่ะที่นักข่าวรายงานถ้าคุณผู้ชมตาม Twitter ของคุณสิริวัลนักข่าวของไทยรัฐทีวีคุณสิริวัลก็จะให้ข่าวออกมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะว่าคุณ
สันติพร้อมพัฒน์เนี่ยนะคะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการเนี่ยนะคะออกจากห้องประชุมโดยที่มีงานมีงานศพค่ะที่จะต้องไปก็เลยทำให้เข้าใจทั้งหมดแล้วว่าอะงั้นตกลงคงเลื่อนแน่นะคะเพราะว่าให้ข่าวแล้วว่าอาจจะเลื่อนไปอีกสัก สองสาม วันคงจะมาคุยกันอีกครั้งก็คือวันศุกร์เลยสำหรับเรื่องเรือดำน้ำนะคะแต่ทีนี้ทางทีมรายการเราก็เช็คอีกรอบนึงค่ะคือเช็คเข้าไปของคนที่ยังนั่งอยู่ในห้องในการคุย

อีกเสียงอีกหลายๆเสียงก็คืออยู่ฝ้าของรัฐบาลนะคะนักข่าวก็ทำหน้าที่กันเต็มที่ถามทั้งนายกด้วยนะคะแล้วก็ถามทั้งรองประวิตรด้วยนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพูดไปในทางเดียวกันแน่นอนเพราะว่าทั้งสองท่านเป็นทหารมาก่อนนะคะก็จะคิดในแง่ของความมั่นคงก็มองว่ามีความจำเป็นต่อความมั่นคงของประเทศ
แล้วก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยของประชาชนด้วยนะคะแต่ ประเด็นของเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่แค่นั้นมันกระจัดกระจายพอสมควรมีเรื่องหลักๆใหญ่ๆอยู่หลายเรื่องนอกเหนือจากเรื่องว่าตกลงอันนี้เรียก จี ทู จี รัฐต่อรัฐไหมไปเซ็นไว้แล้วยกเลิกไม่ได้แล้วเป็นเรื่องต่อเนื่องยังไงก็ต้องเดินหน้าอะหรือว่าอีกหนึ่งเรื่องโอ๊ยอันนี้มันจบไปตั้งนานแล้วขอกันมาเสร็จหมดแล้วตั้งแต่ต้นปีอันนี้เขาก็แค่เดินหน้าเท่านั้นแต่ว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ถ้าดูจากในโซเชียลมีเดียแล้วก็เสียงคัดค้านที่ออกมาก็
เป็นเป็นเลขาธิการกลุ่มเพื่อไทยพลัสคือเป็นคนรุ่นใหม่ของพักนะคะ
ก็เข้าไปนั่งทำหน้าที่ในฐานะที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการด้วย
วันนี้สวัสดีค่ะ ที่ลากกันยาวหน่อยคือสับสน ตกลงนักข่าวก็ไปรอกัน สวัสดีครับ ครับ
นี่ก็รอไลฟ์อยู่นะคะว่าเขาจะไลฟ์ผ่านตรงไหนอะไรผ่านจอสภาแล้วก็มาให้เราดูอีกที
คือสรุปเอางี้คุณตรีรัฐวันนี้ ตกลงคงไม่มีการคุยเรื่องเรือดำน้ำถูกไหมคะ
เออจริงแล้วที่เช็คเมื่อสักครู่ก่อนที่เข้ามาในห้องก็รู้ว่าตอนนี้เนี่ย
กันจะถึงคิวของอนุกรรมธิการครูรุภัณฑ์ในการเข้ามาชี้แจงทำรายงานสรุปนะครับ
ซึ่งมันก็มีหลายอย่างครับตั้งแต่ทบตำรวจมีทุกกรมเลยนะครับ
เรื่องเรือดำน้ำเนี่ยก็เห็นที่คุณสันติออกมาให้สัมภาษณ์
แต่ว่าแต่วันนี้เช็คล่าสุดยังไม่ได้บอกว่าจะเลื่อนนะครับยังไม่ได้บอกจะเลื่อน
แต่ว่าจะมีการพูดคุยหรือไม่ก็ต้องเป็นอีกประเด็นนึง
หากเลื่อนคงไม่ได้เลื่อนทั้งหมดที่จะชี้แจงในวันนี้
เดี๋ยวเรียนเข้าใจถูกไหมว่าจริงแล้วถ้าเรื่องนี้มันจะเกิดการพูดคุยกัน
หรือจะต้องมีขั้นตอนใดหลังจากนี้เนี่ยประธานต้องอยู่ถูกไหมคะ
ประธานต้องอยู่ไหมจริงประธานสามารถมอบหมายได้นะครับสามารถมอบหมายได้

เท่าที่เท่าที่เห็นเนี่ยตอนนี้ก็มีท่าน ท่านวราเทพทำทำหน้าที่แทนอยู่นะครับ
เป็นรองประธานกรรมธิการนะคะคุณวราเทพนะคะ
ก็ทำทำหน้าที่แทนอยู่นะครับที่เข้ามาล่าสุดที่ผมเขาเพิ่งออกจากสภามาเมื่อสักครู่
แต่ข่าวที่ออกมาก็คือว่าคุณสันติเองก็บอกว่าอาจจะอีกสักสอง

ใช่ครับก็ต้องรอลุ้นครับแต่ผมเชื่อว่าอีกวันหรือสองวันก็คง

ชุดเหล่านี้อยู่ซึ่งเอกสารชุดเหล่านี้เนี่ยทางอนุกรรมนิการยังไม่เคยเห็นเลย
ดิฉันกำลังจะถามว่าคือถ้าถ้าเรารอเอกสารลักษณะแบบที่คุณตรีรัตน์บอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
จริงมันต้องมาอยู่ในมือของชุดเล็กก็คืออนุ

ไม่ใช่ว่าอนุโหวตแล้วแล้วเอกสารชุดนี้ที่อยากจะเห็นมาส่งให้ในชุดใหญ่ถูกไหมค

เพราะว่าถ้าบอกว่าชุดใหญ่ก็คือยืนตามมติของชุดเล็กถูกไหม

จริงแล้วสำหรับผมวันนี้ไม่สำคัญเลยวันนี้ขั้นตอนคือการ
คือคือการคือการ
คือการเอารายงานมานำสรุปให้กับชุดใหญ่

มีผลเปลี่ยนแปลงหากเข้าวาระสองวาระสาม
คือในการที่เราเข้าไปในสภาเสร็จปุ๊บแล้วก็

เข้าวาระสองวาระสามก็สามารถที่จะล้ม

คือว่าอันนี้อยู่ในชั้นที่เหมือนกับเตรียมเข้าไปสู่สภาใหญ่

คือที่มันมีเล็กใหญ่เพราะว่างานมันเยอะค่ะคุณผู้ชม
งานที่สภาต้องทำมันเยอะนะคะเพราะฉะนั้น

ที่ชนะเฉือนไปด้วยมติของ
ประธานเนี่ยคือชุดเล็กนะคะ

แล้ววันนี้ที่จะเกิดขึ้นคือชุดใหญ่
แต่อย่างที่คุณตรีรัฐบอกถ้าเอายืนตามที่ว่าก็คือว่า
เล็กมายังไงใหญ่ว่าอย่างนั้น

เพราะว่าก็ใหญ่นั่นแหละบอกให้เล็กไปคุยกันมา ครับ
แต่ที่คุณตีรัฐบอกอีกดิฉันก็เกิดคำถาม
ก็คือว่าเอ้างั้นตกลงที่จะรอเอกสารอะไรก็แล้ว

แต่ว่าการแต่ว่าการที่ชุดเล็กเข้าชุดใหญ่นั้นเนี่ย

จะมีผลต่อเมื่อหากชุดเล็กไม่ผ่าน
หากเรือดำน้ำในชุดเล็กที่เราพิจารณากันมา

ทางทหารเรือเนี่ยทรเนี่ยสามารถยื่นขออุทธรณ์ได้ในชุดใหญ่

เรือดำน้ำอันนี้เนี่ยมันแทบจะจบแล้ว
มันแทบจะจบแล้วนะครับ ไปลุ้นกันอีกทีในสภา

ถ้าเกิดทางพักประชาธิปัตย์ที่เขาออกมาให้แถลงให้ข่าว

อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ ที่ น่าเป็นไปได้
ว่าอาจจะมีลุ้นชนะหรือไม่นะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปวันสองวันที่ผ่านมา
เราจะเห็นการตั้งโต๊ะนั่งกันสิบกว่าท่านนะคะของทางทัพเรือ
แล้วก็ให้เหตุผลให้มีทั้งวีดิทัศน์ดู

รวมถึงกระทั่งในช่วงท้ายมีการตอบคำถามสื่อมวลชน
ก็จะเห็นได้ว่าคือสิ่งที่สรุปความอีกครั้งก็คือ
คือสิ่งที่เราคุยกันตอนนี้
มันเป็นไปตามแผนเดิมนะคะ

เห็นนะคะทัพเรือก็ให้ความร่วมมือกับรัฐบาล
โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าจะให้ถอยเนี่ย
ถอยไม่ได้แล้วเอาทัพเรือที่บอกนะภาษาชาวบ้านนะคะ
ก็คือเรื่องนี้จบแล้วเป็นเรื่องต่อเนื่อง
เสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นรัฐต่อรัฐด้วย
อย่างถูกต้องตามกฎหมายมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เฉพาะด้านกฎหมายเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นอายการหรือกฤษฎีกา
ก็ตรวจสอบแล้วเสร็จแล้วจบแล้วเนี่ยเรียนสรุปอย่างนี้ได้
เสร็จแล้วเรียบร้อยหรือไม่อันนี้ผมไม่เห็นเอกสารนะครับ
อันนี้ผมผมต้องพูดอย่างนี้เลยว่าเซ็นแล้วหรือไม่ซื้อแล้วหรือไม่
สัญญาอยู่ที่ไหนยังไม่เห็นเลยนะครับผมเห็นแต่สัญญาใบเก่า
ซึ่งมาชี้แจงคือเนื่องจากสสยุทธพงศ์
สำคัญที่สุดที่ทำให้ทรแถลงกลับเนี่ยนะคะครับ
อีกจำนวนมากที่ทรพูดถึงแต่ไม่อยู่ในเล่มชี้แจงของทร.

คือผมขออนุญาตย้อนความคุณจอมขวัญนิดนึงนะครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเรือดำน้ำนะครับ
เรามาคุยกันสองวันด้วยกันมันมีการโดนแขวนไว้ก่อน
วันแรกเราคุยกันบอกว่าเรือดำน้ำจำเป็นหรือไม่
แล้วก็เขาก็บอกว่าทรก็บอกมันจำเป็น
จำเป็นเนื่องเพราะว่าเพื่อนบ้านมีอย่างนี้อันนี้มีอย่างนั้น
ทีนี้เราก็บอกว่าแล้วเวลานี้มันเหมาะสมหรือไม่
ในสภาวะที่ประชาชนกำลังลำบากวันนี้มันสามารถเลื่อนได้ไหม
ซึ่งเรามองว่ามันสามารถเลื่อนได้เพราะว่ามันเลื่อนมาแล้วรอบหนึ่งนะคุณจอมขวัญครับ
จริงน้ำมันเรือดำน้ำเนี่ยมันจะต้องซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
แต่ปีที่แล้วมันมีเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็มีการโอนงบโควิดมา
มันก็เลื่อนมาแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าอันนี้มันเลื่อนอีกได้ไหม
เขาก็พูดบอกว่าหากไม่ซื้อปีนี้จะไม่ได้ราคาเดิม
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่พูด นี่คือสิ่งที่เขาพูด
เราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันหากไม่ซื้อปีนี้ได้จะไม่ได้ราคาเดิม
งั้นเอกสารอยู่ที่ไหน ทางทรวันนั้นก็บอกว่าเอกสารไม่ได้เตรียมมา
เราก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันงั้นคุณกลับบ้านไปก่อน
และครั้งหน้าให้มาพร้อมกับเอกสารที่บอกว่าหากไม่ซื้อปีนี้
สรุปเขาก็มาอีกอาทิตย์ต่อมา แล้วก็คาดว่าคาดหวังว่าเราจะได้เห็นเอกสารชุดนี้
แต่ปรากฏว่าไม่มีเลยครับเอกสารสัญญาที่ทรให้มานั้นคือ
เอกสารสัญญาตอนปี สองห้าหกศูนย์ ในการซื้อเรือดำน้ำลำแรก
และในเอกสารสัญญานั้นก็บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นการซื้อเรือดำน้ำแค่หนึ่งลำ
เราไม่เคยเห็นเอกสารที่บอกว่าต้องซื้อสามลำ
เราไม่เคยเห็นเอกสารที่บอกว่าต้องซื้อสองแถมหนึ่ง
เราไม่เคยเห็นเอกสารที่เป็นตัวผูกมัดเลยว่าหากเราไม่ซื้อกับจีนเนี่ยเป็นยังไง
ฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยจำเป็นและสามารถเลื่อนได้ไหม
ผมบอกเลยว่าวันนี้สามารถเลื่อนได้ เรือดำน้ำอาจมีความจำเป็นในมุมของทร.
เข้าใจในความจำเป็นมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะขอจัดซื้อ
แต่เรามองว่าณเวลานี้เนี่ยมันสามารถเจรจาเพื่อขอเลื่อนได้โดยเฉพาะในช่วงโควิดแบบนี้
ผมขออนุญาตพูดนิดหนึ่งนะครับว่าเรือดำน้ำเนี่ยมันมีรับประกันด้วยนะครับคุณจอมขวัญครับ
ในสัญญามันบอกว่ามันรับประกัน ยี่สิบสี่ เดือนก็คือ สอง ปี
แล้วเรือดำน้ำเนี่ยมันก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับเรือดำน้ำเนี่ยมันใช้งานได้ทั้งหมดยี่สิบห้าปี
ปีค่ะเราเอา สองหมื่นสองพันห้าร้อย เป็นตัวตั้ง ยี่สิบห้า ปีนะคุณจอมขวัญครับ
เท่ากับเราเสียค่าเสื่อมไปปีละเก้าร้อยล้านบาท นั่นคือที่เรากำลังลดไปเรื่อย
ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าก็เลื่อนไปก่อน

ขยับก่อนได้ไหมหรือซื้อก่อนลำเดียวได้ไหม

แล้ววันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเรือดำน้ำอันนี้ครับ

ผมบอกแล้วว่านี่คือการพรีออเดอร์เรือดำน้ำ
มันต่างอะไรกับเราเหมือนเราไปซื้อของแม่ค้า

เพราะฉะนั้นผมบอกว่านี่คือเรือดำน้ำ pre-order ครับ
คุณจอมขวัญเรากำลัง pre-order เรือดำน้ำอยู่
ผมบอกแล้วว่าดีลที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นดีลที่ไม่ดีเลย

แต่ผมถามเลยว่าเอ่อทั้งหมด สองหมื่นสองพันห้าร้อย

เขาก็ต้องเทียบครับว่าเครื่องบินยี่ห้ออะไรบ้าง

เช่นทัพเรือที่ไหนบ้าง
นะที่ต่อเรือดำน้ำแล้วของประเทศอะไร
ดีที่สุดในแง่ของทั้ง คุณภาพแล้วก็ราคา
คือเขาอาจจะเทียบแล้วเขาไม่ต้องบอกเราก็ได้มั้งคะ
ก็อาจจะเป็นไม่ได้ครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าทำไมต้องจีน
ทำไมต้องของจีนจีนอาจจะมีราคาที่ดี
อาจจะเป็นในคลาสนี้อาจจะดีอะไรอย่างเงี้นะครับ
แต่จริงแล้ววันนี้มันก็มีโดรนดำน้ำที่มันทดแทนได้เหมือนกัน
มันมีหลายอย่างที่สามารถทดแทนได้ครับคุณจอมขวัญ
เราก็เลยมองว่ากรรมนิการเลยมองว่าทั้งหมดทางนี้ทางนั้นเนี่ย
มันน่าจะสามารถเลื่อนได้ ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถ
เจรจากับทางจีนใหม่ได้ในสภาวะวิกฤตแบบนี้

เรากลับเอาสิ่งที่เขาเคยตกลงกันก่อนโควิดมันเกิดขึ้นมาพูดบนโต๊ะ
แต่วันนี้ไม่มีวิกฤตแล้วเราไม่มีเงินนะครับ
แล้วผมต้องพูดอย่างนี้ว่างบประมาณครั้งนี้เนี่ย
ใช้เงินกู้ เราใช้เงินกู้นะครับ
ประเทศเราเป็นหนี้อยู่ถ้าเกิดเราใช้เงินกู้มาปล่อยซื้อเรือดำน้ำ
ในขณะที่ประชาชนกำลังลำบากขณะที่รถเมย์ยังไม่ดี
ขณะที่การท่องเที่ยวกำลังแย่ขณะที่คนตกงาน
วันนี้มันจำเป็นที่ต้องซื้อนะตอนนี้หรือไม่
นี่สามารถมันสามารถเลื่อนได้นะครับ
คุณผู้ชมคะชี้แจงอีกครั้งนะคะวัน
วันที่ทางสสยุทธพงศ์ของพรรคเพื่อไทยมาเนี่ย
เราได้เชิญ ทางทรก็คือทัพเรือก่อน
สสยุทธพงศ์ซะด้วยซ้ำไปนะคะเพื่อให้ใช้พื้นที่ในการชี้แจง
แต่ว่าจนกระทั่ง มีการแถลงข่าวจบเนี่ย
ทางกองทัพเรือก็ไม่ได้ตอบรับนะคะ
แม้กระทั่งการโฟนอินคือโทรศัพท์คุยกันผ่านรายการ
แล้วก็วันถัดมาเราก็ต่อสายอีกนะคะ
บอกไปแล้วบนเวทีเพราะว่าไม่อยากให้เกิดการโต้กันไปโต้กันมา
อ่า ไม่เป็นไรถือว่าเราพยายามแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวเราลองต่อสายที่สภานะคะ
ว่าความคืบหน้าณเวลาสดของรายการสี่โมงกว่านี้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วสำหรับเรื่อง

คุณผู้ชมคะเราคุยกับอีกหนึ่งสายนะคะ
ในฐานะ โฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ หกสี่นะคะ
เราคุยกับคุณอัครเดชวงพิทักษโรธนะคะจากประชาธิปัตย์นะคะ

ครับสวัสดีครับผมอัครเดชภูมิทักษ์โรจน์ครับ
คุณอัครเดชค่ะคือเอาตอนนี้เลยค่ะตอนนี้เนี่ยที่สภา
ขอใช้คำว่าเรื่องเรือดำน้ำเลยนะคะคือเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยตกลงวันนี้จะได้คุยกันไหมคะ
อย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยในส่วนของกรรมธิการงบประมาณตอนนี้เนี่ยพักการประชุมอยู่
เนื่องจากมีข้อ ความเห็นที่ไม่ตรงกันระหว่าง พรรคร่วมฝ่ายค้านกับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
ในเรื่องกรณีที่ จะพิจารณาต่อหรือเปล่านะครับก็ทางนี้ตอนนี้ประธานกรรมาธิการได้สั่งพักการประชุม ค่ะ
เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้คุยกันว่าจะพิจารณาต่อไหมก็คือมีประเด็นเรื่องของอนุกรรมธิการ
ครุพันธ์ที่จะพิจารณาเรื่องเรือดำน้ำนะครับ ซึ่งเหตุผลในการเสนอเนื่องจากขณะที่กำลังประชุม
อนุกรรมธิการวันนี้พิจารณาเป็นชุดที่สี่เนี่ยก็คือฝึกฝึกอบรมและสัมมนาเนี่ย
ได้มีการปรับลดงบประมาณของในส่วนของ สำนักงานประกันสังคมซึ่งทางผู้อำนวยการสำนักงบเนี่ย
ก็มีความเห็นว่าอาจจะผิดมาตราหนึ่งสี่สี่ของรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญครับ
ก็เลย อยากให้ชะลอเรื่องไว้ก่อนฉะนั้นทาง กรรมาธิการท่านหนึ่งก็ได้เสนอให้เลื่อนการประชุมออกไป
เพื่อให้ ทางสำนักงบแล้วก็ทาง ฝ่ายเลขาของกรรมาธิการเนี่ยได้ไปหารือกันว่า มีส่วนไหนบ้างที่จะผิดรัฐธรรมนูญบ้าง
ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยการประชุมพิจารณาในงบประมาณของกรรมาธิการตอนนี้ได้ได้หยุดลงอยู่สิบนาทีครับ
คุณอัครเดชคะคือ ที่การประชุมหยุดเนี่ยหยุดเพราะเรื่องอื่นหรือหยุดเพราะเรื่องเรือดำน้ำกันแน่คะ
ก็มันมีเรื่องเรือดำน้ำเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยที่ถ้าหยุดก็ไม่ได้รับไม่ได้ไม่ได้พิจารณาเรื่องเรือดำน้ำแต่ว่าประเด็นในการหยุดเนี่ยไม่ใช่เรื่องเรือดำน้ำครับ ค่ะ
ที่หยุด เนี่ยเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับข้อสังเกตของทาง ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณที่ มีความเห็นว่าในกรณี ที่กรรมาธิการเนี่ยได้ไปตัดลดงบประมาณของสำนักงบประมาณเนี่ยอาจจะผิดมาตราหนึ่งสี่สี่ครับ แต่ว่าค่ะ
เรียนถามแบบนี้นะคะคือวันนี้มันมีข่าวทั้งวันเกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำว่าตกลงจะเข้าไม่เข้าจะเลื่อนออกไปแค่ไหนหรือว่ารอดูก่อนไม่รู้เวลาคือเอาเอาแท้ที่จริงตอนนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพิจารณาเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยถือว่าก็ยังไม่สะเด็ดน้ำพอที่จะคุยกันป่ะคะ
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับขอเรียนชี้แจงคุณจอมขวัญนะครับว่าคือวันนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราได้มีการคุยกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับว่าการพิจารณาเนี่ยเพื่อให้เกิดความรอบคอบเนี่ยอนุกรรมาธิการชี้แจงเนี่ยก็คงไม่เพียงพอนะครับในส่วนอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ นะครับ ก็คงไม่เพียงพอคงต้องเชิญ ตัค่ะค่ะ วแทนของกองทัพเรือแล้วก็กระทรวงกระทรวงกลาโหมเนี่ยมาชี้แจงเพิ่มเติมเพื่อให้กรรมาธิการเนี่ยทั้งเจ็ดสิบสองท่านเนี่ยได้มีข้อมูลครบถ้วนในการลง
จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติงบประมาณให้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ทำให้เนี่ยวันนี้เนี่ยทางตัวแทนกระทรวงกระลาโหมและกองทัพเรือคงไม่สะดวกมาชี้แจงนะครับเพราะว่าหกก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยความน่าจะเป็นในการที่จะลงมติในการพิจารณางบประมาณการซื้อเรือดำน้ำเนี่ยคงไม่น่าจะเกิดขึ้นในวันนี้
ครับ แนวโน้มค่ะ คุณอัครเดชค่ะคุณอัครเดชคะคือเรียนขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยคือตกลงแล้วเนี่ยการที่มีมติห้าต่อสี่ของของชุดเล็กเนี่ยนะคะว่าให้ซื้อเรือดำน้ำเนี่ยมันไม่ได้ล็อกอยู่แล้วเหรอคะว่าชุดใหญ่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมตินี้ได้นะคะ อ๋อไม่ใช่ครับคือ สิทธิ์ขาดเนี่ยในการที่จะพิจารณาเนี่ยก็
ชุดใหญ่ครับก็คือกรรมาธิการงบประมาณเพียงแต่ว่าอนุกรรมาธิการเนี่ยมีหน้าที่ในการกลั่นกรองพิจารณานะครับในหน้าที่ที่กรรมาธิการได้มอบหมายให้ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ฉะนั้นอำนาจในการพิจารณาเนี่ยในการพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติเนี่ยอยู่ที่กรรมาธิการวิสามัญครับไม่ใช่อนุกรรมาธิการนะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมติห้าต่อสี่ไม่ได้มีผลอะไรกับการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นของชุดใหญ่ถูกไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับก็อยู่ที่การลงมติในชุดใหญ่ครับ
ถามเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะที่บอกว่าทัพเรือกับกลาโหมจะมาไม่ทันเนี่ย
คือจริงแล้วณตอนนี้คือเรียกเรียกมาเอ่อเรียกมาเตรียมพร้อมวันนี้แล้วหรือยังคะหรือยังไม่ได้เรียกมาเลยคะ
วันนี้แหละครับวันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ชุดที่ห้าก็คืออนุกรรมธิการเรื่องของคารุพันธ์เข้าชี้แจงเนี่ยถ้า
ถ้าในที่ประชุมเนี่ยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแล้วทางทางอนุกรรมธิการเนี่ยไม่สามารถตอบได้นะครับ
ก็ต้องให้ตัวแทนของกระทรวงกราโหมแล้วก็ตัวแทนของกองทัพเรือเนี่ยมาชี้แจง
ฉะนั้นถ้าเกิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะต้องเลื่อน เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงครับ
เรียนขอแทรกหน่อยนะคะคือคุณอัครเดชพอจะยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพได้ไหมคะ
ว่าสิ่งที่ชุดใหญ่ต้องการให้กลาโหมหรือว่ากองทัพเรือชี้แจง
ไม่ว่าจะเป็นโดยตัวบุคคลหรือเอกสารเนี่ยที่ที่อนุชี้แจงเองไม่ได้เนี่ยเช่นอะไรคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคนะครับแล้วก็ข้อมูลความจำเป็น ตัวเลข
แล้วก็ข้อมูลในเรื่องของของส่วนรายละเอียดต่างถ้า ทางกรรมธิการที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมกับอนุกรรมธิการเนี่ย
มีข้อสงสัย แล้วทาง อนุกรรมาธิการไม่สามารถตอบได้เนี่ย
ก็ต้องให้ตัวแทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นต้นเรื่องเนี่ยหน่วยรับงบประมาณมาชี้แจงเองครับ
ค่ะเรียนถามแบบนี้ค่ะ คงไม่สามารถตอบทุกอย่างได้
เข้าใจค่ะแต่แต่ที่ฉันถามแบบนี้ค่ะคือว่าสิ่งที่ควรจะมีตั้งแต่ชุดเล็กพิจารณาแล้วออกมติมาเป็นห้าสี่เนี่ย
มันไม่ควรจะครบถ้วนอยู่แล้วเหรอคะมันจะต้องมาเพิ่มในชุดใหญ่อีกเหรอคะ
ถูกต้องครับต้องชุดใหญ่ครับต้องเป็นต้องเป็นผู้พิจารณาสุดท้ายก็คือชุดใหญ่ครับ

อนุก็มีมีมติในส่วนที่ไม่เป็นคืออย่างนี้ครับในกรณีที่อนุกรรมธิการเนี่ยพิจารณาแล้ว
แล้วตรงไหนที่ไม่เป็นปัญหา กรรมธิการชุดใหญ่ไม่มีข้อท้วงติงอนุกรรมธิการไม่มีการสงวนความเห็นไว้นะครับแล้ว
หน่วยหน่วยรับงบประมาณไม่มีการอุทธรณ์มาก็ทางกรรมธิการก็จะปล่อยผ่านให้
เหมือนกับวันนี้ในกรณีที่พิจารณาอนุกรรมการเรื่องกระทรวงศึกษาธิการ
อนุกรรมการในในส่วนของกลุ่มจังหวัดงบจังหวัดเนี่ยที่มีการปรับลดงบประมาณไปเนี่ย
ถ้าหน่วยรับงบประมาณไม่มีการอุทธรณ์อนุกรรมธิการไม่มีการสงวนความเห็น
กรรมธิการห้องใหญ่ไม่มีข้อท้วงติงใดเนี่ยก็เราก็ผ่านให้ครับ
ในกรณีที่มีการสงวนความเห็นมีปัญหานะครับมีข้อสงสัยนะครับ
แล้วก็มีกรณีมีการอุทธรณ์ก็ต้องหยิบยกมาพิจารณาแล้วก็ลงมติในกรรมธิการชุดใหญ่ครับ
ขออีกนิดนึงค่ะคุณอัครเดชคือเพราะฉะนั้นถ้านะคะเรียนถามขอเป็นความรู้นะคะ
คือถ้ามีเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเอกสารรูปแบบใดก็แล้วแต่ที่ต้องขอเพิ่มจากกองทัพเรือ
หรือในนามกลาโหมก็แล้วแต่ในชุดใหญ่เท่ากับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชุดเล็กเนี่ยบกพร่องไหมคะ
หรือเป็นการปกปิดข้อมูลให้ข้อมูลเท็จให้ข้อมูลไม่ครบตั้งแต่ในชุดเล็กหรือเปล่าคะ
ไม่ครับไม่ใช่อย่างนั้นครับบางทีเนื่องจากอนุกรรมธิการเนี่ยมีการนั่งพิจารณาเพียงแค่สิบคน นะครับ
ส่วนกรรมธิการชุดใหญ่เนี่ยมีถึงเจ็ดสิบสองคนบางทีกรรมธิการชุดใหญ่เนี่ย
จะมีความเห็นที่แตกต่างออกไปมีความเห็นที่ที่เป็นประโยชน์ นะครับ
มีข้อสงสัยมีข้อสังเกตที่เพิ่มเติมมากขึ้น
คุณจอมขวัญก็ต้องเข้าใจว่าสิบคนก็สิบความคิดเจ็ดสิบสองคนก็เจ็ดสิบสองความคิดค่ะ
ฉะนั้นการที่กรรมธิการชุดใหญ่ ที่มีจำนวนมากกว่าอาจจะมีข้อสงสัย

ตกลงแล้วมติที่ออกมาจากชุดเล็กเนี่ยนะคะ
ไม่มีผลว่าจะเป็นการล็อกมติของชุดใหญ่ใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นแปลว่าเรียนเข้าใจถูกไหมว่า
สมมุตินะคะว่าถ้าชุดใหญ่โหวตกันแล้วบอกว่าไม่ซื้อเรือดำน้ำ

หรือมันจะมีผลไปที่กองทัพเรือว่าอาจจะเลื่อน
หรืออาจจะเลิกซื้อเรือดำน้ำได้เหรอคะ
คืออย่างนี้ครับในกรณีถ้าสมมุติว่า
ในกรณีสมมุติว่าเรา โหวตกันนะครับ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

ไม่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้งบเงินงบประมาณในการไปไปดำเนินการครับ
ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ต้องไปไปแก้ไขปัญหาเองนะครับ
ว่ารัฐบาลจะใช้งบตัวไหนในการไปจัดซื้อ
อาจจะเป็นงบกลางหรืออาจจะไปเจรจากับผู้ขาย
ในกรณีที่ขอชะลอไว้ก่อนนะครับ

ไม่ใช่หน้าที่ของทางฝ่ายนิติบัญญัติจะต้องไปไปดำเนินการต่อครับ
เรามีหน้าที่ในการปรับลดงบประมาณแค่นั้นเองครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าที่ฉันฟังจากคุณอัครเดชนะคะ
เรียนเข้าใจว่าเรียนเข้าใจว่าจริงแล้วเนี่ยยังมี
ยังมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในการซื้อเรือดำน้ำได้
ไม่ได้แปลว่าต้องซื้อเซ็นแล้วห้ามเลื่อนห้ามเลิก

ถูกต้องครับถูกต้องครับยังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ครับ
ขอปิดท้ายค่ะตกลงประชาธิปัตย์

ความชัดเจนก็คือทางพรรคประชาธิปัตย์ได้มอบหมายให้กรรมาธิการ วิสามัญงบประมาณของพรรคเจ็ดคนเนี่ยนะครับ
ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในเจ็ดด้วยไปพูดคุยกับกรรมธิการในฝั่งรัฐบาล
ขอให้ทางรัฐบาลได้ทบทวนการซื้อเรือดำน้ำซึ่งไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบ
การชะลอไม่ได้หมายความว่าไปไปยกเลิกนะครับให้ชะลอนั้นให้ไปทบทวนนะครับ
ทีนี้เมื่อถ้ารัฐบาลทบทวนแล้วดึงเรื่องออกไปก็จบ
แต่ถ้าไม่ยังดึงดันที่เอาเข้ากรรมธิการเจ็ดคนของพัก
ก็มีท่าทีไม่สนับสนุน ต้องเรียนนะครับว่ามีท่าทีไม่สนับสนุน
คำว่าท่าทีไม่สนับสนุนไม่ได้หมายความว่าโหวตสวนนะครับ
หรือเราอาจจะไม่เข้าร่วมประชุมหรือเราอาจจะโหวตสวนก็ได้
นะครับคำว่าไม่สนับสนุนฉะนั้นเราก็ต้องรอดูข้อมูลของทางอนุกรรมาธิการที่จะมาชี้แจง
รอดูข้อมูลของกองทัพเรือตัวแทนของกระทรวงกลาโหมที่จะมาชี้แจงครับ
อันนี้เรายังตอบไม่ได้ว่าเราจะลงมติเป็นอย่างไรแต่แน่นอนมติของพักเนี่ย
ชัดเจนว่าเรามีท่าทีไม่สนับสนุนนะครับ
งั้นถาม ถามคณิตศาสตร์การยกมือนิดนึงในสภานะคะคือคือ จริงๆแล้วประชาธิปัตย์ต่อให้นะคะ
ไม่ได้มีส่วนในการโหวตซื้อหรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ยไม่ใช่คนตัดสินถูกไหมคะ
เพราะยังไงมือที่จะยกให้รัฐบาลโดยเฉพาะจากภูมิใจไทยก็พออยู่แล้วถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถึงแม้พักประชาธิปัตย์ไม่ยกมือให้ยังไงก็ผ่านอยู่แล้ว
เพราะว่าสัดส่วนของฝ่ายค้านใน ยี่สิบสี่ คนสัดส่วนของฝั่งสสในพรรคร่วมรัฐบาล สามสิบ คน
ในส่วนของคอรมอเนี่ยยี่สิบอ่าโทษทีครับสิบแปดคน นะครับก็ก็ไม่ก็ก็ไม่มีผล
ถ้าถ้าพักร่วมรัฐบาลอื่นสมมุตินะครับสมมุติว่ายกมือให้ครบทุกคนนะครับ ค่ะ
เรียนขอขอถามเป็นความรู้ปิดท้ายจริงค่ะคือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราคิดในแง่ของการเมืองล้วนนะคะการเมืองล้วนเลยนะคะ
ก็คือเท่ากับว่าการที่ประชาธิปัตย์มีท่าทีแบบนี้
ขออภัยเรียนก็ถามต่อหน้าท่านก็คือเป็นอาจจะเป็นผลดีต่อตัวประชาธิปัตย์เอง
แง่ของกระแสของประชาชนแต่ประชาธิปัตย์ประเมินแล้วถูกไหมคะ
ว่า มือของตัวเองไม่มีผลว่าได้ได้หรือไม่ได้เรือดำน้ำแน่นอน
คืออย่างนี้ครับเราไม่ได้เราไม่ได้คิดถึงเรื่องกระแสเพียงแต่ว่าเราฟังความเห็นของพี่น้องประชาชน
เราในฐานะที่เป็นผู้แทนรัศดรที่มาจากพี่น้องประชาชนเราฟังความต้องการของพี่น้องประชาชน
ฉะนั้นเรื่องกระแสเนี่ยเราเราคงไม่ได้เอามาใช้ในการพิจารณาเราพิจารณาเรื่องความถูกต้อง
เราพิจารณาในเรื่องของ สิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการนะครับอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราเอามาพิจารณา
ส่วนพรรคอื่นเนี่ยจะเอาผลการพิจารณาหรือมติของพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมพิจารณาเป็นข้อคิดเห็นในการลงมติ
หรือไม่นั้นเราไม่สามารถก้าวล่วงได้แต่ผมคิดว่ามีผลครับว่าท่านก็คงจะต้องฟังเราบ้างในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
เข้าใจค่ะ ว่าประชาธิปัตย์มีความเห็นอย่างนี้ ค่ะยังไงตอนนี้ขอบคุณคุณอัครเดชก่อนนะคะขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนะคะ
ได้ครับ ครับ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
อ้าวก็อาจจะยังมีผลนี่คะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาปิดท้ายได้สั้นนะคะตกลงคุณตรีรัฐค่ะ
เรียนขอกลับไปถามในบรรยากาศตอนที่อนุกรรมการทำงานก่อนนะคะ
ตกลงอะไรคือคือจุดพลิกผันจากตอนแรกที่บอกว่าก็แขวนเรื่องของทรไว้
แล้วสุดท้ายก็ผ่านอะไรคือจุดพลิกผันคะ
ผมว่าจุดพลิกผันเนี่ยมันมาที่วันที่สอง
เมื่อ กลับมาเนี่ยท่าทีของกรรมธิการเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป
ท่าทีของรัฐบาลกรรมธิการเสียงข้างมากก็เปลี่ยนแปลงไป
เพราะตอนแรกทุกคนมาก็บอกว่าให้เลื่อนไว้ก่อนเลื่อนไว้ก่อนได้ไหม
คือเราเนี่ยในกรรมธิการพยายามจะบอกทรว่าอย่างนี้ขอเลื่อนได้ไหม

แต่เมื่อทรมีการทหารเรือมีการยืนยันที่บอกว่าจะเอาแน่นอน
มันทำให้ภาระนี้กลับไปอยู่ที่กรรมธิการ
ชุดตัวของกรรมธิการในการโหวตนะครับ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยจริงแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดทรบอกว่าสามารถเลื่อนได้ครับ
เหลือหนึ่งลำก่อนได้ครับอย่างนี้เราจบเลย
อเมริกาก็ได้บอกว่าโอเคเลื่อนหนึ่งลำจบแทงเลื่อนเข้าไปจบ
แต่วันนี้เมื่อทรยืนยันบอกว่าให้ไม่เลื่อน
เลื่อนไม่ได้ครับกรรมธิการก็ต้องมาตกลงกันแล้วว่า

ซึ่งมันมีกรณีนี้เหมือนกันในการพิจารณาที่ผ่านมา
เช่นกรมต่างเขาบอกว่าเขาจะเอาสิ่งเหล่านี้
แต่เราบอกว่าเฮ้ยเราไม่ให้
แต่ส่วนใหญ่เสียงทั้งหมดเนี่ยเราคุยด้วยเหตุผลและเป็นเอกฉัน
ไม่เคยต้องลงมติกันมาก่อนเลยนะครับ
มีอันนี้คืออันเดียวครับคุณจอมขวัญ
อันเดียวที่ลงมติตั้งแต่พิจารณามาสามอาทิตย์ทุกวัน
วันละเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงมีอันนี้รายการเดียวที่ไปกันไม่รอด
เรียนถามแบบนี้ฉันถามกำปั้นทุบดินเลยดิฉันถามง่าย
แต่ว่าคนตอบตอบยากเปล่าไม่ทราบผ่านไหมคะ?
คิดว่าผ่านไหมครับ ผมคิดว่าผ่านครับ
คือดูด้วยคณิตศาสตร์ทางในทางกรรมธิการก็รู้อยู่แล้วว่าผ่านผ่านแน่นอนนะครับ
แต่ผมเชื่อเขาว่ายังไงก็ตามเนี่ยวาระสองวาระสามก็ต้องลุ้นกัน
เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลได้ดูเสียงประชาชน รัฐบาลได้ดู Twitter
ได้ดูว่าเขากำลังเรียกร้องอะไรกันอยู่และเอาสิ่งเหล่านี้มาแก้ไขซะ
แล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้มาพิจารณาใหม่เพราะว่าวันนี้ยังทัน
ถ้าเกิดอย่างทันอย่างที่ว่านะครับแก้ใหม่ซะตอนนี้ออกมาเป็นฮีโร่เลย
ไม่ได้บอกว่าไม่ซื้อปีนี้แต่แค่บอกว่าเลื่อนออกไปก่อนนะครับ
เพราะว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเป็นเงินที่นานมาก
แล้วนี่ไม่ใช่แล้วผมซื้อว่าเราถ้าเกิดเรารออีกสักปีหน้าจะสามารถได้ดีลที่ดีกว่านี้ด้วย
คุณผู้ชมคะดิฉันก็จะยังคงพยายามติดต่อทางกองทัพเรือต่อไปนะคะ
แม้ว่าเราจะทราบจุดยืนของท่านก็คือว่าจบที่การแถลงแล้ว
ไม่อยากจะมีการโต้แย้งโต้เถียงอะไรกันแล้ว
แต่ทางรายการจะยังคงพยายามขอทางกองทัพเรือต่อไปนะคะตราบใดที่เรายังจัดเรื่องนี้อยู่นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะแล้วก็คาดว่าวัน
ก็คงจะไม่ได้มีเรื่องของเรือดำน้ำเข้านะคะเพราะว่าอาการแบบนี้คือคงคงคงทางออกไปหน่อยให้เวลามันเย็นลงหน่อยแล้วเดี๋ยวคงมา
แต่ว่าจะภายในวันศุกร์ไหมไม่ทราบนะคะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามกันว่าสภาจะเคลื่อนไหวอย่างไรกับเรือดำน้ำ
แต่ที่แน่นอกสภาเต็มที่ค่ะ
อยากแสดงความเห็นอย่างไรเรื่องเรือดำน้ำเต็มที่ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณคุณตรีรัฐนะคะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ